ไปกันค่ะไปให้ไวเลยนะจ๊ะไปที่บ้านครูบรรจงพวงสายใจค่ะ ครับ
คุณครูเนี่ยสืบสารตำนานความอร่อยของห่อหมกปลากรายสูตรคุณยายมานานกว่า สิบสาม ปี
ห่อหมกของครูบรรจงนี่เด็ดอยู่ตรงที่ว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมเผ็ดกำลังดี
กลิ่นหอมถึงเครื่องได้เนื้อปลาแบบเน้นนะคุณ
หมกห่อหมกแหมเห็นแล้วอยากจะซื้อไปฝากป้าเลย

ถูกต้องเพราะว่าเขาทำเยอะทำแยะทำหลายอย่างหลายแบบหลายอันเนี่ยเพราะว่าคนชอบซื้อกันเยอะ
ถือว่าเป็นห่อหมกที่อร่อยล้ำในดวงใจใครหลายคนยอดสั่งเข้ามานี่มีไม่ขาดสายเลยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากรู้ใช่ไหมว่าห่อหมกสูตรคุณยายบรรจงเนี่ยนะคะเป็นยังไงทำไมถึงอร่อยล้ำ
ก็เพราะว่านี่แหละค่ะ เป็นต้นตำรับความอร่อยนะคะ ที่เรียกได้ว่าสืบสานมายาวนาน
ครูบรรจงบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยนะคะทำอาชีพรับราชการครูแล้วก็ได้รู้สูตรนี้มาจากคุณยาย
ทำขายมาตั้งแต่ตอนเป็นครูแล้วค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ก็สิบสามปีแต่ก่อนเนี่ยทำเป็นอาชีพเสริม
แต่ว่าทุกวันนี้เสริมไม่ได้แล้วเพราะว่าโอ้โหเรียกได้ว่าขายดีจนเป็นอาชีพหลักอะ พอเกษียณก็เลยทำจริงจังนะคะ อืม
ส่วนเรื่องของความอร่อยครูบรรจงบอกขอเปิดเผยนะตรงนี้เลย บอกว่าสูตรเหรอโอ้ยไม่ยากเลยก็มีเนื้อปลาพริกแกงกะทิสดเกลือน้ำปลาน้ำตาลเอามาผสมให้เข้ากันจากนั้นเนี่ยก็หยดลงไปนะคะในกระทงที่เตรียมเอาไว้ โดยมีโหระพาผักกาดใบยอรองอยู่ด้าว่า เออ นล่าง เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ทำให้ในเนื้อห่อหมกที่เต็มอิ่ม ค่ะ
เสร็จพิธีค่ะคุณ คะ อือ หือ จริงๆค่ะ คุณ คะ โอ้โฮ ดูมันแน่นมากเลยนะคุณ ชิสา นะใช่ กะทิ แล้ว ก็ตัวเนื้อ ห่อหมก กระทง เนี่ยนะดูเล็กไปเลยนี่กระทงมันเล็กหรือว่าตัวเนื้อเขามันใหญ่มันฟูมันแน่นจน จนพองขึ้นมา ขนาดเนี้ยโอ้ โหกะทิแน่นมากด้านบน โอ้ย ห่อหมกมันฟูมากห่อหมก จริงค่ะ แน่นอะ ต้อง บอกว่าทั้งใหญ่ ทั้งแน่นจริงๆค่ะคุณ จริงค่ะต้องรีบซื้อนะเพราะว่าวันหนึ่งเขาจะทำขายแค่ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย กระทงเท่านั้น โอ้ยน่าทานมากอ๋อ
แต่ช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวก็เพิ่มจำนวนหน่อยเป็นสัก หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย กระทง
เท่านั้นยังไม่พอนะยังมีออเดอร์สั่งทำเข้ามาเรื่อย
จนคุณครูบรรจงเนี่ยต้องตื่นมาทำห่อหมกตั้งแต่เที่ยงคืนอะ
โอ้โหเห็นใจเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าบางทีของอร่อยเราก็อยากทาน
เพราะฉะนั้นนะใครอยากจะลองลิ้มชิมรสห่อหมกปลากรายสูตรคุณยายครูบรรจง
ไปหาซื้อกันได้ค่ะขายอยู่ที่ตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัติ
แล้วก็ขายเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์เท่านั้นนะคะคุณคะ
ไปกันให้ถูกที่ไปกันให้ถูกเวล่ำเวลานะจ๊ะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะ